เหตุการณ์นี้นะเกิดขึ้นเหตุการณ์ไฟไหม้ค่ะ
เขาบอกว่าไฟไหม้อยู่ที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตในซอยลาดพร้าววังหิน ยี่สิบสอง
ไปดูกันหน่อยเพราะว่าภาพมันค่อนข้างน่ากลัวมาก

ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เวลานี้นะคะเป็นไฟที่กำลังลุกไหม้เป็นร้านขายของ
มันเป็นร้านขายของ ยี่สิบ บาททุกอย่างอะคุณ
แล้วคนที่เห็นเหตุการณ์เขาถ่ายคลิปเอาไว้หลังจากรับแจ้งเหตุ
ทางพนักงานดับเพลิงเองก็พยายามเร่งเข้าไปดับไฟนะคะ
แล้วก็ไฟเนี่ยลุกห่มไหม้อย่างรุนแรง
อย่างที่บอกอยู่เกิดขึ้นในซอยลาดพร้าววังหิน ยี่สิบสอง
สุดท้ายสามารถที่จะดับไฟได้นะคะคุณผู้ชมใช้เวลาในการควบคุมเพลิงอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมง
แต่ร้านค้าร้านนี้ก็คือได้รับความเสียหายทั้งร้าน
เพราะดีที่ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิต
ซึ่งตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบของตำรวจสนโชคชัยนะฮะเจ้าของพื้นที่
สอบถามเนี่ยทราบว่าก่อนเกิดเหตุครับมีลูกค้าไปดูสินค้าภายในร้าน
แล้วมีผู้ชายคนหนึ่งครับจู่หยิบไฟแชคขึ้นมาจุด
ทำให้เปลวไฟไปติดกับสายริบบิ้นที่ประดับอยู่ในร้าน
ซึ่งช่วงนี้ใกล้ปีใหม่แล้วไงฮะ ใช่ค่ะ
ร้านรวงต่างจะเริ่มตกแต่งประดับประดาไปด้วยลิฟต์บิ้นเอ่ย
ป้ายข้อความเตรียมที่จะเฉลิมฉลองครับ
ทำให้เกิดไฟไหม้ลุกลามอย่างรวดเร็วคนขายเนี่ยหนีออกไปจากร้านก่อน

และตำรวจอยู่ระหว่างการตามตัวมาสอบปากคำเพิ่มเติม
คนที่อยู่ในเหตุการณ์ครับชื่อว่าคุณจิรวรรณบอกว่า

บริเวณหน้าประตูทางเข้าทางออกของร้านด้วย

ไฟ เนี่ย ลุก ไหม้ อย่างรวดเร็วอ่า ซึ่ง ซึ่ง เหตุเกิดมา จากที่แบบว่าที่

เขาพยายามที่จะไปดับไฟ
แล้วสักพัก หนึ่ง หัน ไปอีกทีไม่ ค่ะที่ที่ตกแต่งอะค่ะ
อ้าวไม่เจอเขาแล้วลองฟังเพิ่มเติมครับ
พอเข้าร้านไปไม่ถึงไม่ถึงสามนาที มีเพมีไฟมีไฟเนี่ยลุกไหม้ตรงหน้าประตูทางออกทางเข้าทางออกอ่าซึ่งซึ่ง
เพลิงนั้นเกิดมาจากที่บอกว่าที่ริบบิ้นอะริบบิ้นที่เขาติดที่เขาเขาอะไรนะ จัดจัดวันคริสต์มาสอะที่ที่ตกแต่งอะค่ะทำให้แบบเพลิงมันเกิดลุกเร็วอะ
ซึ่งซึ่งไฟฟ้าไม่ได้ลัดวงจรอะไรนะคะ

ลูกหนูนี่ตะโกนเรียกนี่ถ้าถ้าช้ากว่า
ถ้าช้าถึงห้านาทีนะ ออกไม่ได้แน่นอน
ตำรวจจะตรวจสอบสาเหตุของไฟไหม้ที่แท้จริงอีกครั้ง

แล้วก็ตรวจดูภาพจากกล้องวงจรปิดด้วย
คนสำคัญที่จะต้องตามตัวมาสอบปากคำก็คือ
คนที่พยานบอกว่า
เขาไปยืนจุดไฟ
ก่อนที่ไฟจะลุกไหม้ไปติดกับริบบิ้น
แล้วก็ลุกไหม้อย่างรวดเร็วนั่นเอง
เดี๋ยวมีความคืบหน้าเพิ่มเติมจะรายงานให้ทราบต่อไปนะฮะ